ต่อค่ะกับหนุ่มคนนี้นิกกี้นัชัดคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้รั้งสถานะหนุ่มโสดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
คือต้องบอกว่ากำลังใจคู่ของนิกกี้แล้วก้อยเนี่ยล้นหลามนะคะ

ปัจจุบันนี้ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันด้วย
แต่เอาจริงนะหลายคนเป็นห่วงนิกกี้เพราะอะไร
ทีนี้บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะไปเจอกับนิกกี้
คือต้องบอกเลยนะว่าเขาผอมลงจริงผอมลงมาก
แต่ว่าความหล่อความออร่าก็ยังมีให้เห็นอยู่
นิกกี้บอกกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
พี่น้ำหนักผมเนี่ยลดลงมาสิบโลเลยนะ

ต้องบอกด้วยนะว่าทุกคนคิดว่าผมผอมลงเพราะผมเศร้า
แต่จริงเนี่ยผมออกกำลังกายพี่
คือจริงเขาออกกำลังกายมาสักพักนึงแล้ว
ที่สำคัญนะที่เห็นว่าหน้าเขาเศร้าเนี่ยเขาบอกว่า
เขาแค่ตาตกคือมันเป็นลักษณะของรูปหน้าเขาเท่านั้นเอง
และตอนนี้ผมโอเคขึ้นมากแล้ว
ฟังคำยืนยันจากปากของนิกกี้กันหน่อยค่ะ
คือคนเขาก็จะคิดว่าผอมลงเพราะว่าแบบว่า กินไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ ผมออกกำลังกายครับพี่ ทุกคนจะแบบว่ามองว่าอกหักแล้วก็จะทำให้เป็นอย่างนี้ อ๋อไม่ไม่
ไม่พี่อ๋อไม่ไม่ไม่พี่คนอาจจะคิดว่าผมเศร้า แค่ ไม่ผม คนจะคิด ว่าผมเศร้าผมเป็นคนตาตกพี่ผม เป็นคนแบบตาหงอยอะ คนก็จะคิดว่าเฮ้ยเศร้าเฮ้ยเศร้า คุยกันก็จะคุยกันเฉพาะเรื่องเอ่อไนล่าครับก็คือ น้องหมาครับ เพราะว่าสลับกันเลี้ยง เออใช่ ใช่ ทุกคนอาจจะห่วงว่านิกกี้เศร้าเออเออ เออเรื่องน้องหมา น้องหมา
พี่เราก็คงแบบว่าไม่ได้แบบตัดเขาแหละ

ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานะใด

ใช่พี่แจ๊คไปเจอมาใช่ไหมคะหล่อออร่าเลยเนาะ
จริงเนี่ยทั้งนิกกี้แล้วก็ก้อยเขาเข้มแข็งมากนะทุกคน
เจ้าตัวยืนยันว่าทุกวันนี้มีมิตรภาพที่ดีต่อกันจริง
ยังช่วยกันเลี้ยงน้องหมาด้วยกันยังคุยกันบ้าง
ที่สำคัญค่ะเร็วนี้ใกล้จะถึงวันเกิดของก้อยแล้วด้วย

เลิกไปก่อนสรุปตอนนี้พอไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนเนี่ย
บันเทิงไทยรัฐของเรามีคำตอบมาให้แล้วค่ะ

ก็ไม่ได้บอกน้องก้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเขาบอกเขา

เพราะว่าไม่ได้อยากให้เราแบบว่าเสียเงินอะไรอย่างนี้พี่
นี่ซื้อซื้อใหม่ครับพี่เพิ่งไปซื้อเมื่อวานนะครับ

สำเมื่อวานออกวันนี้เลย